ช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับประมาณสักหกโมงกว่า

เป็นอาคารที่เก็บอุปกรณ์สำนักงานเครื่องเสียงลำโพงอะไรต่าง
ดูความรุนแรงของไฟไหม้ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องเร่งฉีดน้ำสกัดไฟครับ

แล้วควันเองก็ยังรุนแรงอยู่เลยครับคุณผู้ชม
โชคดีว่าจุดตรงนี้อยู่ห่างจากชุมชนพอสมควร
ไม่อย่างนั้นล่ะถ้าเกิดว่ามีการลุกลามอันตรายมากนะครับ

เป็นอาคารเก็บอุปกรณ์สำนักงานอยู่ในซอยสหการประมูล
ถนนประชาอุทิศเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครครับ
ทั้งกลุ่มควันไฟแล้วก็เปลวไฟนั้นหนาแน่นมากนะครับ
อย่างที่บอกว่าจุดนี้เนี่ยนะครับ
เป็นอาคารเก็บพวกกล่องกระดาษอุปกรณ์สำนักงาน
เครื่องเสียงลำโพงเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ครับเข้าไปได้บริเวณชั้นหนึ่ง
แต่ชั้นสองเนี่ยยังไม่สามารถขึ้นไปได้
เนื่องจากว่าไฟยังโหมลุกไหม้รุนแรงครับ
ผอ.สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
บอกว่าอาคารแห่งนี้มีสามชั้น
ชั้นหนึ่งชั้นสองเก็บอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกลำโพง
เครื่องขยายเสียงเครื่องเสียงรถยนต์ครับ
แล้วเก็บแน่นเต็มทุกห้องเลยเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีครับ
ส่วนชั้นที่สามเป็นที่พักอาศัย
ดังนั้นอุปสรรคในการที่จะเข้าไปเพื่อดับไฟ

ดับได้ทีละเล็กทีละน้อยครับ
แล้วค่อยควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัด
การจะเข้าไปแต่ละห้องนั้นมีประมาณสัก สิบสอง สิบสาม ห้องนะครับ อันตรายมากเพราะว่าไฟร้อนมากนะครับ การควบคุมไฟล่าสุดนี้อยู่ในวงจำกัดแล้วครับ
โชคดีว่าไม่มีการลุกลามพื้นที่จุดนี้อยู่ห่างจากชุมชนพอสมควรครับ
แม้ว่าไฟจะไม่ลามไปไหม้บ้านชาวบ้านคนอื่น
แต่หลายหลังคาเรือนอาจจะเดือดร้อนจากปัญหากลุ่มควันไฟครับ
โดยเฉพาะด้านหลังอาคารรัศมีประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองด้วยครับ
เบื้องต้นไม่พบผู้บาดเจ็บไม่พบผู้เสียชีวิต
ในอาคารนั้นเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารก็โยกย้ายออกมาได้ทัน
สาเหตุคาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอการตรวจพิสูจน์อีกครั้งครับ
ซึ่งคาดว่า อาจจะต้องใช้เวลา วันนี้อาจจะทั้งวันด้วยทั้งไป
นะครับเพราะว่าเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมากแล้วก็ มันเป็นลักษณะเชื้อเพลิงที่ทำการดับยาก
ตอนนี้เราใช้โฟมนะครับ เพื่อทำการดับโดยส่งหัวฉีดเข้าไปทุกห้อง
ซึ่งมีประมาณ สิบสอง สิบสาม ห้องนะครับ เป็นล็อกๆกั้นเป็นส่วนๆส่วนๆไว้
เพราะฉะนั้น การที่จะเข้าไปแต่ละห้องได้เนี่ยนะครับต้องฝ่าเชื้อเพลิงเข้าไป

วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
นะครับเพราะอาคารหลังนี้ทราบว่าก็อาศัยมาเป็นเวลานานแล้ว
อุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟฟ้าอาจจะเก่า
ตอนนี้นะครับตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำเจ้าของอาคารครับ
แล้วก็เดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปเก็บข้อมูลหลักฐาน
รายละเอียดทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุของไฟไหม้ในครั้งนี้ต่อไป
ส่วนมูลค่าความเสียหายตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปตัวเลขได้นะครับ
โชคดีว่าทุกคนปลอดภัยนะฮะ